เราก็เลยอยากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หยุดเลยคุณภาคภูมิ

ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอรพันธ์ขันทองคำ
จะพาเราไปดูการใช้ชีวิตของเจ้าหน้าที่ที่ปักหลักอยู่ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณผู้ชมคะการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่วยซิลทหาร
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่เกาะติดการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต ทีมหมูป่าให้ออกมาจากถ้ำที่ล่วงเลยมานานกว่า สิบ วันแล้วนะคะ หลายคนค่ะไม่ได้เตรียมตัวมาว่า

การจัดตั้งเต็นท์ของใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูว่ามีอะไรบ้าง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะนี่ก็เป็นยาที่ใช้ในการฆ่าเชื้อรา
ซึ่งแก้อาการคันจากเชื้อราต่างๆและที่ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพี่ๆทหารนะคะ
ทยอยเข้าออกที่เต็นต์แห่งนี้มาเลือกสิ่งของเครื่องใช้
อันนี้ก็จะเป็น ยากันยุงนะคะซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าจำเป็นอย่างมาก
เพราะว่าการทำงานเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน
เพราะฉะนั้นยุงค่อนข้างเยอะนะคะก็จะใช้ซอฟเฟลในการไม่ให้ยุงกัดนะคะ
ขณะเดียวกันรวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
บางคนหลับนอนอยู่ที่นี่กินนอนอยู่ที่นี่ก็นี่แหละค่ะ
สบู่แชมพูเรียกว่ามีพร้อมหมดนะคะ
ส่วนที่บริเวณนี้นี่ก็จะเป็นถุงเท้า
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่นะคะ
ก็จะต้องใส่รองเท้าบูธเพราะฉะนั้นถุงเท้าถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากค่ะ
รวมไปถึงกางเกงชั้นในของผู้ชายนะคะ
คือของทุกอย่างตอนนี้มีเตรียมพร้อมหมดซึ่งของทุกชิ้นนะคะ
ก็ได้มาจากการที่หลายหลายหน่วยงานค่ะบริจาคมาเพื่อจะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ในการที่จะมีส่วนร่วมช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำเต็นต์นี้กันหน่อยนะคะ

ได้รับจากการบริจาคของพี่น้องประชาชนนะครับ

ครับครับแล้วก็ ค่ะต้องบอกว่าของใช้ที่บริจาคเข้ามาคือมีจำนวนเยอะมากๆ ใช่ครับ

ตอนนี้สิ่งของที่ยังขาดแคลนหรือว่า
ที่ยังขาดนี่ต้องการเป็นอะไรไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นเดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ของทางอำเภอดีกว่า
ก็จะเป็นพวกยากันยุงครับ
ยากันยุงพวกของเครื่องใช้ของทหารเนี่ยครับ

บริจาคที่อบตบุงผาครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เต็นต์บริเวณเครื่องอุปโภคบริโภค
ส่วนด้านหลังด้านนู้นนะคะหากดิฉันพาเดินไป
ตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของโซนอาหารซุ้มอาหาร
ที่ตอนนี้ก็มีอาหารคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ยังคงร่วมแรงร่วมใจกัน
กว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นนั่นก็คือการพาน้อง
ทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำให้ได้

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ

ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานไม่หยุดเลยนะฮะ ค่ะใช่
ที่สำคัญคือฟังจากที่คุณอรพันธ์ไปตามมาให้เราเนี่ยนะ
การรับบริจาคเนี่ยอบตโป่งผาที่จังหวัดเชียงราย
ถ้าท่านจะสอบถามว่าต้องการอะไรเพิ่มเติม

ว่าเขาขาดอะไรจริงต้องการอะไรจริง